คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการจับกลุ่มขบวนการลักลอบขนยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ผู้ที่จะลักลอบขนยาเสพติดเขาก็ปรับเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อย
เพื่อที่หลีกเลี่ยงไม่ให้ตำรวจจับได้
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ขับรถแล้วไม่ใช้เส้นทางบนท้องถนน

ล่าสุดนะคะตำรวจรถไฟจับกลุ่มขบวนการลักลอบขนยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือได้นะคะ
กำลังจะนำไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ได้ผู้ต้องหาเป็นชาวมาเลเซียสิบห้าคน
และของกลางมูลค่ากว่า แปดร้อย ล้านบาทนะคะ
มีทั้งยาไอซ์มีทั้งเฮโรอีน
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าจะเร่งติดตามตัวผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
เพราะว่าของกลางเหล่านี้นะคะ
ถ้าสามารถนำไปในประเทศเพื่อนบ้านได้
มูลค่าจะสูงขึ้นแต่พันล้านบาทเลยนะคะ
ยาไอซ์สองร้อยยี่สิบหกกิโลกรัมและเฮโรอีนแปดกิโลกรัม
มูลค่าในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า แปดร้อย ล้านบาทนะคะ
นี่เป็นของกลางที่ตำรวจรถไฟยึดได้จากกลุ่มผู้ต้องหาชาวมาเลเซีย สิบห้า คน
ลักลอบขนยาเสพติดทั้งหมดมากับขบวนรถไฟทางภาคเหนือของประเทศไทย
เพื่อส่งต่อไปยังประเทศมาเลเซีย
พลตำรวจโทษธิติราช หนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกล่าวว่า
ขณะที่ตำรวจรถไฟประจำขบวนรถด่วนระหว่างประเทศที่ สามสิบห้า กรุงเทพประดังเบซา
เดินตรวจบนขบวนรถไฟ และพบเห็นผู้โดยสารชาวมาเลเซียสองคนมีท่าทางพิรุธค่ะ
ก็เลยเข้าตรวจกระเป๋าเดินทางพบของกลางเป็นยาไอซ์ ยี่สิบสาม กิโลกรัม
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนลงที่สถานีรถไฟราชบุรี
จากนั้นขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ทราบว่ายังมียาเสพติดอยู่บนขบวนรถไฟอีกจำนวนมาก
ตำรวจจึงเข้าตรวจสอบก่อนจะจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สิบห้า คน
เบื้องต้นนายงอเคียนยิวหนึ่งในผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง
ไปรับยาเสพติดทั้งหมดมาจากภาคเหนือของประเทศไทย
พลตำรวจโทษธิติราชบอกว่าถ้ายาเสพติดล็อตนี้หลุดออกไปประเทศเพื่อนบ้าน
จะมีราคาสูงกว่าร้อยเท่า
ส่วนสาเหตุที่กลุ่มผู้ต้องหาเลือกใช้การขนส่งทางรถไฟ
เพราะการขนยาเสพติดผ่านรถยนต์เสี่ยงกว่ามีด่านสกัดเป็นจำนวนมาก
จึงสั่งการให้ตำรวจรถไฟประสานตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ขยายผลเครือข่ายที่เหลือค่ะ